เรื่องนี้เราก็ตามให้จะได้สิ้นสงสัยนะคะว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงวัยสิบสามคนนี้ที่น้องเขาฝันแปลกๆแล้วก็ตื่นมามีรอยที่แขนเป็นรอยขีดๆคล้ายกับชอล์กแล้วรอยมันก็หายไป
เพราะคุณผู้ชมก็ชวนคุยกันเข้ามาเยอะเลยคือทางครอบครัวของน้องอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีไปช่วยดูให้หน่อย
เมื่อวานหมอปลาก็ลงพื้นที่ไปแล้วหมอปลาบอกว่ามันน่าจะเป็นถ่านอาถรรพ์ มันมีถ่านอยู่บนแท้งน้ำประปา
หมอปลาก็เลยมาเดี๋ยวจัดการให้ หมอปลาก็พยายามที่จะไขปริศนาให้นะคะคือน้องอยู่ในพื้นที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี
น้องเขาเล่าให้หมอปลาฟังว่าเมื่อคืนนี้พอหมอปลามาช่วยเสร็จแล้วใช่ไหมก็ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมนะมานั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ในวัด
เชื่อว่าเป็นวัดในจังหวัดอุทัยธานีที่แม่เคยพาน้องไปเมื่อสามปีก่อน อืม ฝันว่าผู้หญิงชุดขาวที่เคยมาขออยู่ด้วยค่ะเขาอยู่ที่วัดที่เดิมแล้วเขาก็นั่งร้องไห้แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลย หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวัดอะไรอะค่ะ มัน วัดที่เดิมรู้ไหมวัดอะไร
เป็นวัดมีสะพาน วัดที่อุทัยข้างๆวัดอะไรอะ ไม่ไม่รู้จักชื่อวัดแต่มันอยู่ตรงตลาดแล้วมันจะมีสะพานข้ามไป ใช่วัดนั้นไหม หนูว่าน่าจะใช่นะคะ เพราะว่ามันเป็นสะพานแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันก็เป็นป่าคล้ายวัด

หมอปลาก็สำรวจรอบบ้านของคุณยายนะคะ
แล้วก็จุดที่น้องเคยผูกเปรย์นอน

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตอาการหมอปลากันเนอะ

ค่ะบนบ้าน หมอปลาก็ไปที่บ้านหลังใหม่
ของน้าสาวของน้องเขา ครับ

น้าสาวของน้องนะ
เดี๋ยวหมอปลาจะเริ่มมีอาการนี่นี่นี่
เริ่มมีอาการหาวอาเจียนน้ำตาไหล

ซื้อมาจากผู้รับเหมาที่ขุดมาจาก
ดินตรงข้ามหน้าหมู่บ้าน

ดินที่เอามาถมบ้านมันเป็นดินป่าช้าเก่า

ก็เลยเชื่อว่ามีวิญญาณ

ที่เอามาถมที่สร้างบ้านเอาทำยังไง

กี่ปีแล้ววะ เพิ่งปลูกเสร็จ ปีที่แล้วเนี่ย เพิ่งที่ปลูกเสร็จเลยอะแต่ตั้งเสาไว้นี่หลายปีแล้วถมดินหลายปี แล้วว่าดินอะเราเราถมมานานแล้ว ถมมานานแล้วใช่ใช่ อ่าแล้วดินอะเอามาจากเอามาจากตรงนั้น
เมื่อกี้พี่อ้างว่ามันเป็นป่าช้าเก่าแล้วพี่รู้แล้วพี่เอามาทำไม ไม่ไม่รู้คนที่จกมาเขาก็ไม่รู้ค่ะ มารู้
หลัง ไม่รู้ที่หลังไม่รู้เลยเขา ตอนเนี้ย เหมาซื้อดินกันนะเขาเหมาซื้อมาถมกันคนนู้นก็เอาไปคนนี้ก็เอาไปอย่างนั้นนะคะเขาเหมากันในบ้านเขาก็ไปถมทางนี้ก็เอามาถมอย่างนั้นนะคะเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นป่าช้าเก่าหรือไม่เป็นอย่างเงี้ย อ่า

อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวก็หมอปลาคงจะบอกว่าจะ

เพราะว่าอันนี้บ้านของน้าของน้องเพลง

ทางน้องเพลงเขาอะใช่ไหม
มีอาการฝันแปลกเจ็บป่วยเนี่ยเพราะอะไร
คือน้องเพลงบอกว่าที่ฝันเนี่ยล่าสุด
ขนาดหมอปลามาทำพิธีให้แล้วยังฝัน
เห็นหญิงชุดขาวมานั่งร้องไห้ใต้ต้นไม้

แม่เคยพาไปก็เลยไปที่วัดแห่งนั้นกันนะครับ
ปรากฏว่ามันมีทุกอย่างเหมือนกับในฝันที่น้องเพลงบอกนะครับ
ข้างวัดมีสะพานข้ามแม่น้ำ มีต้นไม้ตามความฝันนะฮะ
พระที่วัดบอกว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีก่อน
นี่ฮะหมอปลาก็เอารูปบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ในยุคนั้นให้น้องเพลงดู
น้องเพลงบอกว่าที่เจอในรูปที่หมอปลาให้ดูเนี่ยหญิงสาวชุดแดงชุดขาวที่มาเข้าฝันก่อนหน้านี้
หรือมานั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านเมื่อคืนเนี่ยคนเดียวกันหมดเลย
จากที่เมื่อกี้ให้น้องดูภาพภาพหนึ่งเป็นเป็นภาพทางประวัติศาสตร์ นะ
ซึ่งพอวัดเนี่ยมันเป็นวัดของรัชกาลที่ห้าด้วย
และมันเป็นสถานที่อนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุ

มึงมาโยงสัมพันธ์กันแบบมันไม่น่าเชื่อ
ถ้าเอาตามหลักว่ามันไม่น่าเชื่อ
จากแค่เท่าทานอันนั้นไม่เอามาหุงต้ม

แล้วเมื่อคืนเมื่อคืนตอนที่เราคุยกันทีมงานว่า
เราก็อยากจะเจตนาว่าให้เขามาเข้าฝันน้อง
ตอนนั้นก็บอกว่าคืนนี้เขาอาจจะมาเข้าฝันเรา

หมอปลาก็ย้อนกลับไปที่บ้านน้องเพลง ค่ะ
หลังจากมาที่วัดเหมือนกับว่าพอจะรู้เรื่องรู้ราวแล้วนะครับ
สิ่งต่างที่เป็นอาถรรพ์ต่างที่บ้านน้องเพลง
ความเจ็บป่วยต่างฝันแปลกที่เจอ
หมอปลาบอกตั้งแต่เมื่อวานว่าน่าจะมาจากถ่าน
ถ่านที่อยู่บนแท้งกรองน้ำปลาปลาของหมู่บ้านนะฮะ

แต่คาดว่าไม้ที่ทำถ่านเนี่ยจะเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ทีนี้ที่บ้านน้องเพลงเนี่ยคุณแม่บอกเคยไปเก็บถ่านที่ตกตกมาทำกับข้าว

ก็เลยเอามาเผาหมดเลยนี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
ที่แม่เจอเหตุประหลาดน้องเพลงเจอเหตุประหลาด
ล้มป่วยอยู่บ่อยครั้ง อยู่ดีมีคนมาเข้าฝัน
จะขออยู่ด้วยไม่ให้มาอยู่แล้วตื่นเช้ามา
น้องเพลงมีรอยขีดเหมือนกล้างปลาใช่ไหม
ที่เราคุยกันว่าเอ๊ะท่านผู้ชมบอกนอนทับพัดลมหรือเปล่า
ตกลงเผาถ่านหมดเลยนะฮะ แล้วก็ทำพิธีไล่วิญญาณชั่วร้าย
ออกจากน้องเพลงแล้วก็แม่แล้วก็ทำน้ำมนต์ให้ดื่มกัน
แล้วกับเพื่อนแล้ว แต่ได้เปลี่ยนจุดใหม่ก็ยกไม่ขึ้นนะ อ้าวเหรอ ผมไม่ได้ทำอะไรแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอฟเฟกต์เขาว่าจะปวดร้าวตามร่างกายเลยอะ ก็จากสิ่งเหล่านี้ถ้ามันออกไปหมดอะ เอฟเฟกต์จากอะไรคะ อืม

ที่น้องเจอมาตั้งแต่อันแรกเนี่ยผมเชื่อว่า
สัมภเวษีที่เอามาจากดินนั่นคือส่วนหนึ่ง
ซึ่งวิญญาณเหล่านี้เขาต้องการที่
เขาน่าจะอดหยากแล้วไม่งั้นคงไม่มาเข้าฝันให้น้องอยากกินผักต้ม
เพราะอันนั้นมันเป็นของคนกินเขาเรียกว่าอาหารของคนโบราณ
แต่เนื่องด้วยว่าน้องเนี่ยน่าจะสภาวะที่จิตเนี่ยอ่อน
มันก็สามารถฝันหรือเห็นแต่ผลเสียของคนเหล่านี้
จะทำให้ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยง่าย
ส่วนที่มาของถ่านบนแท้งน้ำ
ที่เป็นแท้งกรองน้ำปลาปลาของหมู่บ้านของชุมชนนะฮะ
ตนายกอบตทุ่งนางามนะครับก็คือนายวิเชียนทวีผลบอกว่า
โอ้โหมันตั้งแต่สิบสี่ปีก่อนอะน้องเพลงอายุสิบสามอะ
น้องเพลงเกิดปีนึงตอนนั้นร่วมกับชาวบ้าน
แท้งกรองน้ำปลาปลาที่ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านน้องเพลงนั่นแหละ
ไม่ได้ทำพิธีอะไรเลยนะฮะไม่ได้เพราะมันแท้งน้ำปลาปลาไง
ไม่ต้องทำพิธีอะไรอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยถ่านเนี่ยคือ
บนเครื่องกรองน้ำเนี่ยผู้รับเหมาเขาหามาใส่นะฮะ
เพื่อจะเอามาดูดซับกลิ่นให้น้ำจะได้ไม่มีกลิ่น
ก็วางบนตะแกรงแบบนี้เอาถ่านมาวางไว้เยอะ
เอาไว้ดูดซับกลิ่น แต่ผู้รับเหมาจะเอาถ่านมาจากไหน
ที่มาของไม้เผาถ่านอะไรพวกเนี้ยทางอบตอดีตนายกอบตบอก
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผู้รับเหมาเหล่านี้
เท่าที่ทราบแล้วตามข่าวมาเนี่ยพยายามถามไปเนี่ย

เจ้าปัญหาก็คือเรื่องของถ่าน ถ่านตอนนี้ถ่านอะ
ช่วงนั้นก็ไม่รู้ว่าไปซื้อมาจากไหนนะจำไม่ได้จริง
ฮะก็ผู้รับเหมาอะสิผู้รับเหมาเขาต้องเขาต้องมาทำให้เราเรียบร้อยไง
ตอนนี้ผู้รับเหมาเขาก็ตายไปแล้ว อ้าวเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องเพลง พรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะก็โทรบอกหมอปลาก็แล้วกันนะน้องนะ ใช่ค่ะ